เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมเห็นไปแล้วว่า
รูปแบบของรถรับส่งนักเรียนมีอะไรบ้าง

อุปกรณ์สำคัญเพื่อความปลอดภัยที่ต้องมีประจำรถนั้น

ระเบียบของกรมการขนส่งทางบกว่า

และการอนุญาตให้ใช้รถ

เพื่อให้การปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้รถ

ตามความในมาตรา ยี่สิบสอง วัก สอง

รถรับส่งนักเรียนต้องมีเครื่องอุปกรณ์

เป็นพื้นสีส้มขนาดกว้างไม่น้อยกว่า

ยาวไม่น้อยกว่าหกสิบเซนติเมตร

รถรับส่งนักเรียนตามที่เห็นในภาพนะครับ
เป็นตัวอักษรสีดำความสูงไม่น้อยกว่าสิบห้าเซนติเมตร
ติดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าและด้านท้ายของรถ
ให้สามารถมองเห็นข้อความนี้ได้ชัดเจนระยะไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เมตร
เมื่อไม่ใช้รถคันนั้นแล้วนะครับ
ออกหรือว่าปิดคลุมข้อความนี้เอาไว้ครับ
ไฟสัญญาณสีเหลืองอำพันธ์หรือว่าสีแดงนะฮะ
ต้องมีแล้วก็ปิดเปิดเป็นระยะ
ติดเอาไว้ที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายของรถ
เพื่อให้ผู้ขับขี่ที่สวนมาหรือว่าตามหลังมาเห็นได้ชัดเจน
ระยะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ตัวอย่างก็ตามที่ปรากฏในจอตอนนี้

เครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือนักเรียน
เมื่อมีอุบัติเหตุหรือว่าเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น
อาทิเครื่องดับเพลิงต้องมีขนาดพอสมควร
แล้วก็ติดตั้งไว้ในรถในจุดที่เหมาะสมปลอดภัย
พร้อมใช้งานได้ค้อนทุบกระจกหนึ่งอัน
สำหรับรถที่มีลักษณะเป็นรถตู้โดยสาร
ค้อนทุบกระจกจะต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย
แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้สะดวก
แล้วก็ใช้งานได้อย่างทันทีนะครับ